เริ่มต้นช่วงนี้เริ่มกันอย่างโหดหน่อยก็แล้วกัน

งานแห่นาคนะจะแห่นาคไปวัดนะฮะจะไปบวชเนี่ย

ที่ลบบุรีนะฮะเพราะว่าเครือญาติกันเองเนี่ยเขามีปัญหากันอยู่
ไม่รู้ยังไงตัดสินใจใช้งานแห่นาคนี่แหละ
ยิงใส่กันเลยนะครับ ตายไปหนึ่ง
แล้วก็ยังมีคนเจ็บอีกสามนะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงจุดตรงนี้เลยนะฮะนี่เป็นทางลอดอุโมงรถไฟ
ตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง สายสายวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีกองเลือดนะมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ด้วยในพื้นที่นะครับ
นี่นะฮะ ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
คนเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสี่คน
แต่ไปเสียชีวิต๑คนคือนายนิเวศบุญเกิดอายุ๔๒
ปี เพราะว่านายนิเวศที่ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าหน้าอกพอดีนะครับ
อีกสามคนเนี่ยนะฮะที่บาดเจ็บมีนายวุฒิบุญเกิดอายุสี่สิบเจ็ดปี
พี่ชายของนายนิเวศผู้ตายตอนนั้นจะเข้าไปช่วยห้าม
ก็เลยถูกยิงเข้าไปด้วยกระสุนเข้าแขนซ้าย
แล้วก็มี นางสาวลำไยมั่นสลุงมั่นสกุลอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวบ้าน โดนลูกหลงนะฮะ
กระสุนเข้าสะโพกขวา นางลักษมีใจใหญ่สลุงอายุห้าสิบสองปี

กระสุนเข้าต้นขาซ้ายนี่นะฮะเจ็บสามนะครับ
ขณะเดียวกันนี่จุดเกิดเหตุนะฮะที่โรงพยาบาลเนี่ย
หลังจากที่ญาติญาติเขาไปรอกันเนี่ยนะฮะ
แล้วรู้ว่านายนิเวศเสียชีวิต นี่ก็ร้องไห้กันโทรแจ้งข่าวกัน
จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุยิงกันในวันนี้เนี่ย
เขามีขบวนแห่นาค แห่นาคจากบ้านเพื่อไปวัดนะฮะวัดโคกสำราน
ระหว่างทางก่อนถึงวัดประมาณอีกสักสองกิโลเมตรจะถึง
แตรวงตอนนั้นก็นี่ฮะมาหยุดแถวทางลอดอุโมงรถไฟตรงนี้เนี่ย
เพื่อให้ชาวบ้านเขา รำกันนะฮะ นี่นะฮะในขบวนแห่นาค
อยู่นายสิริพงศ์พงพันธ์หรือว่านายบุญส่ง อายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นญาติกับนายนิเวศผู้ตาย คือเมียกับเมียของนายนิเวศกับนายบุญส่งเนี่ย
ระหว่างเมียของทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันทั้งคู่ก็เลยเป็นเครือยาศกัน
นายสิริพงศ์เนี่ย ได้ปรีเข้าไปยิงนายนิเวศระยะเผาขนกระสุนเข้าหน้าอกนะฮะ
ท่ามกลางความแตกตื่นตกใจของขบวนแห่นาคทีนี้ก็ชุนละมุนแล้วครับ
ในวุฒิ พี่ของนายนิเวศเห็นน้องถูกยิงก็กระโดดเข้ามาเพื่อจะแย่งปืนนายบุญส่งคนก่อเหตุนะฮะ
นายบุญส่งหรือว่านายสิริพงศ์เนี่ยนะฮะ ระหว่างนั้นก็เลยโดนยิงเข้าไปด้วยกระสุนเข้าแขนนะครับ
แล้วกระสุนยังไปเจาะโดนยังไปโดนชาวบ้านเนี่ยที่รำหน้านาคอยู่บาดเจ็บไปอีกสองคนด้วยกัน
ก่อนที่นายบุญส่งคนก่อเหตุ นายบุญส่งนะ ซึ่งเขาก็มีอีกชื่อหนึ่งชื่อสิริพงศ์
เอาผมอ่านบุญส่งกันแล้วกันหน้าจอจะชื่อสิริพงษ์ท่านผู้ชมอย่างงงก็แล้วกันนะฮะ
หมายเลขทะเบียนสี่ห้าสี่เจ็ดลบบุรีขับหลบหนีไปนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับแล้วไปคุยกับชาวบ้านนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่เห็นเหตุการณ์หรอกรู้อีกทีก็คือมีเสียงปืนดังขึ้นแล้ว
ข้าข้าไม่รู้เรื่องเลย วันนี้ก็มาร่วมตอนหลัง ก็ไม่รู้หรอก มาถึงอุโมงค์ก็เสียงปืนดังปั้งปั้งก็โอ้โห มาในวัดแล้วมาในวัดแล้ว บวชแล้วบวชแล้วอันตราย มาในวัดแล้วครับ มาในวัด แล้วพระได้บวชยังครับบวช
เลย อันนี้ผมมาก่อน ผมมาก่อนแล้ว แต่มันก็ไม่น่ามาก่อเหตุวิวาทกัน ครับ แล้วมันก็อยู่ด้วยกันมาไม่ใช่ว่า คนยอมเดียวกัน ไม่น่ามาทำ อืม
คนที่มาร่วมงานบวชเนี่ยนะฮะอยู่ในขบวนแห่นาคบอกว่า
ก่อนหน้านี้คนก่อเหตุก็คือนายบุญส่งกับผู้ตายคือนายนิเวศ
ที่เมียกับเมียเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย

เมื่อสองปีก่อนเคยทะเลาะกันมารอบหนึ่ง

นายนิเวศผู้ตายไปทุบรถนายบุญส่งคนก่อเหตุ
ตอนนั้นก็ถึงขั้นขึ้นโรงพักนะฮะ
ไปเปรียบเทียบปรับที่สพโคกสลุง
แล้วก็เหมือนกับน่าจะปรับความเข้าใจกันไป

วันนี้ช่วงเลี้ยงงานบวชเนี่ยนะฮะ
นายนิเวศผู้ตายกับนายบุญส่งคนก่อเหตุ
เขาก็ดื่มกินกันอยู่ในงานเลี้ยงงานบวชนาค
จนกระทั่งช่วงบ่ายเนี่ยเขามีการแห่นาคจากบ้านเพื่อจะไปวัดนะครับ
นายนิเวศเขาก็ไปรำอยู่ที่ขบวนแห่นาค

ไปขึ้นรถกระบะแล้วขับกระบะออกไป
แต่กลายเป็นว่าขับไปดักอยู่หน้าขบวนแห่นาค
จอดรถไว้ที่ทางทางลอดทางรถไฟนะครับ

นายบุญส่งก็เดินถือปืนไปจ่อยิงนายนิเวศกระสุนเข้ากลางหน้าอกเลยนะครับ

มีชาวบ้านถูกลุกหลงจนเจ็บไปอีกสาม
ก่อนที่นายบุญส่งจะฉวยจังหวะตรงนั้นเนี่ยหลบหนีไป
ส่วนนาคเนี่ยทางเจ้าภาพฮะเขาก็แห่นาคกันต่อนะครับ

เรียบร้อยนะฮะวัดโคกสำราน

ตอนนี้ก็ประสานไปยังผู้นำชุมชนหรือว่าญาติญาติเนี่ย
ถ้าเกิดนายบุญส่งติดต่อมาก็ให้มามอบตัว
แต่ยังไม่มีใครติดต่อได้นะฮะเดี๋ยวจะไปขอสารอนุมัติ